มาค่ะคุณผู้ชมได้เวลาเช็คดวงสิบสองราศี
ปีหกห้ากับหมอไก่พพาธินีนะคะ
รับรองว่าครบจุใจที่นี่ที่เดียว

สำหรับราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษค่ะ

เนี่ยขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมเอาไว้ให้ดี
เพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีทั้งราหูแล้วก็มฤตยูเนี่ย
เข้ามาทับก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยตรงเลยนะคะ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิต
การเปลี่ยนงานย้ายงานมีโอกาสที่จะขยับฐานะจากคนธรรมดาเนี่ย
กลายเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคง
สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์เหมือนกับแบบยกภูเขาออกจากอก
ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีพฤกษกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ต่อมานะคะก็คือชาวราศีเมทุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบเสมอต้นเสมอปลาย
ไปแบบนิ่งเนิบประสบความสำเร็จทีละเรื่อง
ต่อมาราศีกรกฎนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
เหนื่อยยังไงปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยก็เหนื่อยแบบนั้นแหละนั่นแหละค่ะ
แต่สิ่งที่จะเยอะตามไปด้วยนี่ก็คือในเรื่องของการเงินนะคะเงินเยอะเงินดีนะคะ
ในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดี
โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกของปีนะคะช่วงหลังจากสามเดือนแรกของปีเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าเวลาที่จะคิดจะทำอะไรเนี่ย
อาจจะต้องเหนื่อยดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีแบบค่อยเป็นค่อยไป
ก้าวหน้าไปทีละสเต็ปนะคะช้าช้าแต่ได้พ้าหลายเล่มนั่นเองค่ะ
ชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมาก
เฉพาะในช่วงหลังจากเปิดปีใหม่นะคะรวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะ
สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโลกหมดภัยนะคะ
ชีวิตของชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะคะในปี สองพันห้าร้อย
สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ยิ้มแบบเห็นเหงือกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
แต่ว่าจะติดเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของเวลานิดนึงก็คืออาจจะได้เงินช้าหน่อยนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยโดยรวมดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ชะตาดีค่ะแต่ว่างานยังหนักอยู่นะคะยังมีความเครียดยังมีความกังวลอยู่แต่ว่าผลลัพธ์ของงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก
ถ้าเราจะถามว่าราศีไหนที่มีโอกาสที่จะพลิกสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีมากที่สุดเนี่ยก็ต้องขอยกให้ราศีนี้เลยค่ะ
ก็คือชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากที่สุดในเรื่องของการเงินนะคะ
เป็นราศีเศรษฐีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ว่าได้ค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนเนี่ยจากที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง
แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยกลับกลายเด้งมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะคะ
ถือว่าดวงชะตาเนี่ยดีมากที่สุดนะคะใน สิบสอง รอบปีที่ผ่านมาค่ะ
สรุปเลยนะคะสามราศีที่ปั๊วปังมากค่ะ
อันดับหนึ่งราศีมีนอันดับสองกลุ่มและอันดับสามราศีพฤกษบนะคะ
แต่ว่าทุกราศีจะดีได้ด้วยตัวเราต้องทำงานค่ะ
ถูกต้องค่ะปังแน่นอนนะถ้าทำงานนะคะแต่ถ้าอยาก